ปุ้ยไปให้อาหารปลาที่บึงบรเพชรดีกว่า

มาให้จราเข้กินหรือเปล่า คือมันมากินเค้กกิน
ปลาเหรอ กินปลาคือคนก็โยนขนมปังให้ปลากินแต่กลายเป็นว่าล่อปลามาแล้วจระเข้ก็มากินปลาอีกทีหนึ่งผู้หญิงที่ไปด้วยเราบาปใช่ไหม เออเพราะว่าเออเราล่อให้มันมากินหรือเปล่าหรือยังไงนะฮะสุดท้ายแขกไม่ได้รับเชิญนะฮะ ฮะ เออเออรู้สึกได้นะ
แต่ว่าแน่นอนคุณผู้ชมบึงบรเพชรมันเป็นที่อยู่ของจระเข้อยู่แล้วนะฮะอยู่ที่นครสวรรค์ครับแต่ว่าที่นี่เขามีปลาสวายเยอะนะคนที่ไปก็เอาขนมปังไปให้นะฮะแต่ปลาสวายไม่ได้มาแค่ฝูงเดียวก็จระเข้มางับไปแบบนี้เลยตอนแรกก็ลุ้นเฮ้ยจระเข้มันจะมากินขนมปังหรือเปล่าหรือมันจะกินปลาสุดท้ายเห็นไหมคาปากเลยหางก็ดิกดิกดิกดิกดิกคือมันงับปลาไปหนึ่งตัวนะฮะเจ้าของที่เขาไปเขาก็ถ่ายคลิป
มาให้ดูแบบนี้สุดท้ายมันก็กินปลาไปนะครับหลังคลิปนี้ถูกโพสต์ไปใน ติ๊กต็อก โดยคุณเต๋าไฮโลนะฮะชาวเน็ตเขาก็ไปดูกันนะฮะแล้วก็มีคนเขาบอกว่าเขาอยู่
ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์บอกว่าตรงจุดนี้มันจะเป็นสะพานเดินไปดูจราเข้บ่อเนี่ยจราเข้เยอะมากต้องระวัง
ให้ดีเพราะมันมีจระเข้มานานแล้วแต่ปกติจระเข้จะไม่ออกมาให้กับนักท่องเที่ยวเห็นแบบนี้เพราะจะมีป้ายเขียนเอาไว้เลยหลายคนก็คอมเมนต์แซวเหมือนกันนะครับว่าน่าจะกระโดดลงไปช่วยปลาซะหน่อยจะดีไหม เอาออกมาจากปากจระเข้ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็อันตรายนะครับก็ฝากเตือนไว้นะครับใครจะไปก็ระวังจระเข้ด้วยเนาะบึง บรเพชรมันเป็นที่อยู่ของจระเข้อยู่แล้วนะครับ ค่ะ เออน่ากลัวเหมือนกันนะฮะอืม